มาจากการที่เราเปิดหาวิธีการทำเอง แล้วก็ตะเวนชิม แล้วก็ทำเองจนได้รสชาติที่เราพอใจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

เครื่องก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะมีผักนะคะ
มีถั่วงอกกับผักบุ้งค่ะครับผมค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นหมูค่ะ
ลูกชิ้นหมู เล้งก็คือจากที่เราต้มตัวนี้แหละ แล้วก็เล้งค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอามาทำต่อ มีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีเส้นเล็ก วุ้นเส้น เส้นหมี่แล้วก็เส้นใหญ่ค่ะ เส้นเล็ก เส้น
ใหญ่นะครับผมเครื่องตรงนู้นมีอะไรบ้างครับค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ก็กากหมูเจียวกับกระเทียมค่ะ อันนี้เราทำเองไหม
ใช่ค่ะทำเองค่ะอ่าแล้วก็อ่าผักชีฝรั่งค่ะ
ฝรั่ง น้ำตาล กันไปนะครับผม น้ำตาลค่ะ พริกป่นค่ะ
ถ้าชอบน้ำตกเราก็เป็นน้ำตกให้ เอาล่ะรู้ส่วนผสมแล้ว ใช่ค่ะ
ถามเลยละกันเดี๋ยวผมไปนั่งรอที่โต๊ะนะฮะเส้นเล็ก
หมูน้ำตกค่ะหนึ่งที่ครับผมค่ะครับ
น้ำตาลค่ะอ่าผักชีฝรั่งค่ะอ่าผักชีฝรั่งค่ะอันไปนะครับผม
น่ารัก
เอาละครับตอนนี้พร้อมจะชิมแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้กำลังงงมากกับชามทำไมใช้อย่างนี้มา

ก็เป็นจุดเด่นในการเรียกลูกค้าค่ะ

เป็นกระมังอลูมิเนียมอย่างดี
ซึ่งจริงแล้วก็มีหลายไซส์ด้วยใช่ไหม?

อ๋อมีใหญ่กว่านี้เหรอใช่ใหญ่กว่านี้ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยนี่ใหญ่ขนาดนี้ก็ใหญ่เท่านี้เลย นะครับเป็นสองแบบด้วยกันนะครับเอาเอาใหญ่ออกไปก่อน ใช่ ค่ะ
ชิมก่อนแล้วกันแต่วิธีการรับประทานก๋วยเตี๋ยวของชาวอุดรนี่เขาต้องทานยังไง
ก็มีกะปิแล้วก็มีพริกจี่ค่ะแล้วก็มีผักข้างเคียงค่ะ
คือยังไงอะกินใส่เข้าไปในนี้เหรอ ไม่ค่ะกับอ่าอย่างพริกจี่เนี้ยก็กินกับกะปิค่ะ
เอาอันนี้จิ้มกะปิกิน ใช่ค่ะแล้วก็กินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะลองดูค่ะอร่อยนะคะ
พริกอันนี้จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ นี่แล้วก็กิน
เผ็ดไหมคะ เผ็ดเลยเนี่ย คนอีสานจะไม่เผ็ด ใช่คนอีสานเขาชอบกินเผ็ดค่ะ

ชาติเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่กรุงเทพเลยครับผม เหมือนเลยเข้มข้นเหมือนกันเลย
ทุกอย่างค่ะซึ่งได้ข่าวว่าร้านพี่ก็ขายดีมากมากด้วย

เพราะว่ามันมีที่ท่องเที่ยวค่ะทะเลบัวแดงค่ะ
นี่ใกล้ทะเลบัวแดงไม่ไกลคนมาเที่ยวแล้วก็มาแวะทานที่นี่ ช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนี่ขายดีขนาดไหน ใช่ค่ะ
ก็คนก็เยอะนะคะช่วงเทศกาลท่องเที่ยวอะค่ะ

อยากอยู่นี่เลยค่ะแล้วก็จะขายอย่างนี้ต่อไปเรื่อยค่ะ

บ้านโนนสาตลาดสมันเมืองอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
อยู่ใกล้ทะเลบัวแดงแอดบ้านเดียมค่ะ
ไม่ไกลนะ เปิดไปกี่โมงครับ ใช่ค่ะ
เปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ

ไม่วันหยุดทุกวันเลยค่ะอ่าอยากเชิญชวนพี่น้องชาวกรุงเทพหรือชาวจังหวัดใกล้เคียง
คนที่มาเที่ยวทะเลบัวแดงให้มาลองก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเรา
เป็นภาษาพื้นบ้านเลยท้องถิ่นเลย อ่า ขอฝากด้วยจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือกะละมังวีระมัส
อ่ามาอุดนุนกันหลายเด้อจ้ะน่ารักครับวันนี้น่าขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ในที่สุดก็ได้ฟังความรู้และชิมความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกะละมัง
ความอร่อยสไตล์บ้านทุ่งของพี่วีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่แหมเห็นเป็นเพลิงอย่างนี้ว่าไม่ได้นะคะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเขาก็เด็ดชะย่อยแถมเสิร์ฟมาเป็นกระมัง
แวะมาทานคนละหนึ่งกะละมังก็ทำเอาอิ่มไปถึงเย็นได้เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
แต่เส้นทางความรู้ของเรายังไม่จบเพราะว่าเรามีผัดไทยเส้นข้าวกล้องรออยู่
อยากรู้ว่าที่ไหนตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณอ้อมครับร้านครัวในสวนนะครับผม
ก่อนอื่นต้องถามเลยครับเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาสี่ปีแล้วค่ะประมาณสี่ปีแล้วค่ะ สี่ปีแล้วนะครับผม.
เป็นคนท้องถิ่นหรือเปล่า ใช่ค่ะเป็นคนจังหวัดอุดรนี้เลยครับ อ๋อ
แต่ลักษณะเหมือนแบบว่าไปอยู่กรุงเทพมาไหมเพราะว่าร้านมันดูแบบทันสมัยมากเลย
จบเชียงใหม่มชค่ะ ค่ะ อ๋อจบมช นะครับผมจบปุ๊บก็ทำงานที่ไหนก่อนไหมหรือว่ามาที่นี่เลย
จบปุ๊บก็มาช่วยงานที่บ้านเลย ใช่ คือที่บ้าน ทำร้านอาหารอยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะก็คือเริ่มต้นก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะคิดกันว่าเออเราอยากทำร้านอาหาร อืม
เพื่อให้คนท้องถิ่นมีร้านอาหารดีๆกินแล้วก็ต้อนรับแขกที่มาอำเภอบ้านเราอย่างนี้ค่ะ
ใช่ก็เลยเกิดเป็นร้านอาหารนี้ขึ้นมา แล้วครัวในสวนเนี่ยเสิร์ฟอาหารประเภทไหนจ๊ะ
คนในสวนก็จะมีอาหารประเภทท้องถิ่นก็จะเป็นอาหารอีสานค่ะครับผมแล้วก็พวกอ่าจำพวกส้มตำคอหมูย่าง
แล้วก็จะมีเป็นอาหารที่เป็นสมุนไพรทานกับผักอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นปลาลุยสวน ค่ะ
แล้วก็เมนูของเราก็มีหลากหลายค่ะ มาได้ตลอดมีหลากหลายเมนูให้เลือกนะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีวันนี้มีเมนูอะไรแนะนำครับ
ค่ะ เมนูแนะนำวันนี้ก็จะมีอ่าเส้นหมี่ข้าวกล้อง คอหมูย่าง น้ำจิ้มแจ่ว
เส้นหมี่ข้าวกล้องกับคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งเมนู ใช่ค่ะ

เมนูที่แนะนำอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูเส้นข้าวกล้องผัดไทยค่ะ
ข้าวกล้องผัดไทย กับเส้นหมี่ข้าวกล้องคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วเอาละไปดูวิธีทำเลยดีกว่าครับผม ไป ใช่ ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะจัดคุกกิ้งโชว์ทำผัดไทยเส้นข้าวกล้องกันในสวน
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อค่ะ

เราใช้เส้นเส้นเส้นจันทร์ขาวธรรมดาค่ะ
แล้วก็คราวนี้ก็เลยพอพอไปเจอเราก็เลยมีไอเดียว่า
เราอยากให้คนทานเขาได้ทานของเพื่อสุขภาพด้วย
เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเป็นลองเป็นเส้นผัดไทย
ปรากฏว่าลูกค้าเขาก็ชอบกัน

เส้นข้าวกล้องมันจะเหนียวกว่าเส้นเล็กปกติ

หนึบค่ะอืมรสชาติผัดไทยก็ครบเครื่องเลยเป็นผัดไทยเลยล่ะอืม
เพิ่งเคยกินเส้นข้าวกล้อง มันก็อร่อยเหมือนกัน